ดูครอบครัวนี้บ้างนะฮะสามีภรรยาสินะ แม่คือเขานั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่
แล้วก็ซื้อเหล้าขาวมากินกันด้วย ผัวเมียสองคน นั่นไง มีเหล้าทีไรมีเรื่องทุกที
มีลูกเจ็ดขวบอยู่ด้วยนะ ดื่มเหล้าไปคุยกันไปคุยกันมา โอ้โห
คุยไม่รู้เรื่องหรือยังไงไม่รู้ ฝ่ายของผัวก็เอาเหล้าขาวนั่นที่ซื้อมาดื่มกันอะ
ลาดตั้งแต่หัวเมียลงมาเนี่ยทั่วร่างเลยแล้วก็จุดไฟเผา โอ้โห
คือเมียเนี่ยโอ้โหโชคดีนะฮะแต่ก็หนักนะ นี่คือแบบมันพองไปหมดเลยเนี่ย
ยังพอมีสติวิ่งเข้าห้องน้ำเอาน้ำราดหัวดับไฟ แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน ค่ะ
เขาก็พาส่งโรงพยาบาลกัน คนเจ็บชื่อนางรวยรินนะฮะอายุสี่สิบหกปี
นี่บาดแผลนี่ตั้งแต่ ใบหน้ามาคอมาใบหูนี่ฮะ ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชัยภูมิ
ถูกไฟไหม้นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักที่หมู่บ้านหนองย่ารังกา
พื้นที่ตะบนโพนทองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะครับห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
คนก่อเหตุคือสามีของนายรวยรินของนางรวยรินนะฮะ ชื่อนายสถิตอายุสามสิบหกปี
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็นเนี่ยเขานั่งกันอยู่แถวหลังบ้านนะฮะ
นั่งกินข้าวกันอยู่นะครับมีลูกอายุเจ็ดขวบนั่งอยู่ด้วย
สามคนพ่อแม่ลูกแล้วสองคนนี้เขาซื้อเหล้าขาวมานั่งดื่มกันด้วย
จากนั้นพูดจาไม่เข้าหูกันแล้วเริ่มเมานะทะเลาะกันค่ะ
ฝ่ายสามีก็เลยเอาขวดเหล้าขาวราดศีรษะภรรยา
แล้วจุดไฟเผาต่อหน้าลูก อันนี้คือโหดเยี่ยมมากนะคะ
ภรรยาก็รีบวิ่งเข้าห้องน้ำเอาน้ำราดตัวดับไฟ
ตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านมาเห็นก็รีบแจ้งกู้ภัย
แล้วก็ตำรวจแล้วก็ช่วยเหลือนำตัวกันส่งโรงพยาบาล
ส่วนตำรวจนี่ฮะคุมตัวนายสถิตเอาไว้ได้
นะแล้วก็เอาไปสอบสวนที่โรงพัก นี่ เมาเลยล่ะนี่นะฮะ
นายสถิตเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อวานนี้เขาไปทำงานได้เงินค่าจ้างมา
ก็เลยเอาเงินเนี่ยไปซื้อเหล้าขาวสี่สิบดีกรีมานั่งดื่มกับเมียที่บ้าน
อืมดื่มไปด้วยกินข้าวไปด้วยแล้วมีปากเสียงกันทะเลาะกัน
อ้างว่าตอนนั้นโมโหขาดสติก็เลยก่อเหตุขึ้น
เอาเหล้าขาวเนี่ยราดเมียแล้วก็จุดไฟเผา นี่นอกจากเมาเหล้าเนี่ย
เขายอมรับว่าเขาเสพยาบ้าด้วยนะ บอกถ้ามีเงินก็ต้องซื้อ นั่นไง
ซื้อยาบ้ามาเสพอะ โอ้โห บอกตอนนี้รู้สึกผิด
อยากขอโทษเมีย นักข่าวก็ถามว่าตกลงนี้รักเมียบ้างไหมเนี่ย
อืม มากด้วยเหรอคะ? เขาบอกเขารักเมียมาก
ที่ทำไปเนี่ยเพราะเมาจริง
แล้วถามจริงรักเมียไหม รักไหมครับ แล้วก็
เราทำทำไมเราทำขนาดนั้น พอเมา พอเมา
แล้วกินกันบ่อย กินกันทุกมื้อนะครับ
กินกันทุกวัน อารมณ์ชั่ววูบครับ อารมณ์ชั่ววูบ
ทำอีกไหม รู้สึกผิดนะครับ ครับรู้สึกผิดครับ อืม อ่าไหวไหมเนี่ย สพเมืองชัยภูมิวันนี้คุมตัวนายสถิตไปทำแผนที่บ้านนะฮะ
ก็บ้านของตัวเองนั่นแหละ ชาวบ้านก็มาดูกันเยอะเลย ค่ะ
นี่เป็นจุดหลังบ้านนะที่บอกนั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่สามคนพ่อแม่ลูก
ทะเลาะกับเมียเอาเหล้าขาวเนี่ยราดหัวเมียจุดไฟเผา
อีกจุดหนึ่งเป็นจุดในบ้านนะฮะ

นะไปห้องน้ำแล้วก็เอาน้ำเนี่ยราดดับไฟ
โอ้โหคือชาวบ้านบอกว่า
ผัวเมียคู่นี้เขากินเหล้าทุกวันนะครับ
ดื่มเหล้าทุกวันทะเลาะกันทุกวัน นั่นไง
อ่าค่ำทะเลาะกันเช้ามาก็เห็นดีกัน อืม
แต่เมื่อวานนี้หนักเลยฮะ จุดไฟเผากันเลย ค่ะ เกือบ
ใช่ฮะ ไม่วันวันที่เกิดเหตุเราได้เสพไหม เราจะลาดพบเจ้าของเนื้อคนเราทิ้งไปเลย แล้วก็ย้อนจุดไฟเลยเลยตีอย่างนี้จังไหน บอกขวดเราก็อยู่ข้ามือผมนี่แหละ แล้วใช้อะไรจุด

คุณจ๋าแจ่มสีก็ไปดูพื้นที่รอบบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ยังมีเส้นผมของคนเจ็บกองอยู่ที่พื้นดินนะฮะ
นี่ ยังไม่มีใครมาเก็บกวาดอะไรพวกนี้นะเพราะว่า

ไฟมันไหม้ฮะก็ลาดตั้งแต่หัวแล้วจุดไฟเผาเลยอะ
ดีนะไม่โดนลูกด้วยสงสารลูกเหลือเกิน
ทุกผู้ชมครับหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วน้อง

เป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนอย่างไร
ตอนเกิดเหตุเนี่ยชาวบ้านบอกว่าเด็กก็ตกใจนะฮะ

แล้วไปอยู่ในโบสถ์แถวนั้นนะครับ

คุณจ๋าก็ไปคุยกับหลวงพ่อนะฮะ หลวงพ่อเสาคำสมดังพรชัย
เป็นเจ้าสำนักศิษยาพิบาลคริสตจักรแห่งพระคุณ
บอกว่าทุกครั้งที่พ่อกับแม่คู่นี้เขาทะเลาะกัน
ลูกก็จะหนีพ่อกับแม่ที่ทะเลาะกันออกมาที่โบสถคริสต์แห่งนี้
เมื่อวานนี้ตอนกำลังเตรียมตัวจะสวดมนต์ กับบรรดาลูกศิษย์ในโบสถ์
อยู่น้องวัยเจ็ดขวบก็วิ่งมาหา บอกแม่ถูกพ่อตีแล้วถูกจุดไฟเผา
ชาวบ้านก็เลยรีบไปดูกันแล้วก็พาคนเจ็บมาที่โบสถ์
แล้วก็โทรเรียกรถฉุกเฉินให้มารับตัวไปโรงพยาบาล
แม่ของนายสถิตคนก่อเหตุ ก็คือคุณย่าของเด็ก
บอกว่าเอือมละอากับลูกชายเหลือเกิน กินแต่เหล้า แล้วกินทั้งผัวทั้งเมีย
คือทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสะพ้าย เมามาทะเลาะตบตีกันต่อหน้าลูกประจำ
ก่อนหน้านี้แม่ก็เคยอยู่บ้านหลังนี้ด้วยนะอยู่กับลูกชายเนี่ย
แต่อยู่แล้วเครียดเหลือเกิน แม่บอกแม่ไม่อยู่แล้วไปปลูกกระท่อมอยู่ที่ป่าดีกว่า
เพื่อนหนีพฤติกรรมของลูกชายกับลูกสะพ้าย สงสารก็แต่หลานสาววัยเจ็ดขวบ
ต้องมาเจอภาพความรุนแรงแบบนี้ทุกวัน ส่วนแม่บุญธรรมของคนเจ็บ
บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะเอาหลานสาวไปอยู่ด้วยเอง หลานจะได้เรียนหนังสือ
ไม่ต้องเห็นภาพพ่อกับแม่เมาแล้วก็ทะเลาะกัน เอามันไปอยู่นู่นแหละ ถ้าแม่มันไปอยู่มันก็อยู่ถ้าแม่มันถ้าแม่มันไม่ไปอยู่ก็อยู่ถ้าฉัน
จ้าจ้า จ้านั่นดี ถ้าพูดจริงๆนะคะ ไม่ต้องอ้อมค้อมนะที่ฉันรังเกียจมาทั้งลูกชายทั้งลูกสะใภ้นั่นแหละ บอกไม่ได้เลยผัวเมาเมียเมาตั้งแต่เช้ายันค่ำอะ
ขอให้มีเงินเถอะ ไปรับจ้างได้ขอให้มีเงินเถอะ
แล้วขวดนี้หมดแล้วก็ไปซื้อไปอีกขวดหนึ่ง สงสารค่ะสงสาร
ส่วนอาการของคนเจ็บนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลชายภูมินะครับ
คุณจ๋าแจ่มสี นะนี่ ขออนุญาตคุณหมอเรียบร้อยนะฮะ ค่ะ
แล้วญาติของคนเจ็บเรียบร้อยตัวคนเจ็บเองด้วยนะครับ
เธอบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้สามีเนี่ยทำกับเธอหนักเกินไป
ถึงขั้นจุดไฟเผากันเลย แต่ไม่เป็นไรเธอบอก
ด้วยความรักที่มีให้สามี ไม่ขอเอาความไม่เอาผิดก็แล้วกัน
เดี๋ยวหายเจ็บจะขอกลับกันไปอยู่กลับไปอยู่กันเหมือนเดิม

ก็เรื่องที่เกิดขึ้นมันก็เมากันทั้งคู่อะเธอบอกอะ
แล้ว ยังไงอะแล้วถ้ามีอีกอะ

เวลากินเหล้าเขาก็เป็นแบบนี้บ่อยครั้ง

โชคดีที่ไม่ถึงตายไงเธอบอกไง

คือเอาละสองสามีภรรยาจะอยู่ด้วยกัน

แต่เด็กเนี่ยอายุเพิ่งเจ็ดขวบเนี่ยจะทำยังไง

แล้วก็เชิญญาติผู้ใหญ่

เอาความผัวจะกลับไปอยู่กับผัวเหมือนเดิม
นะจะเมาจะทะเลาะอะไรกันก็ว่ากันไป
แต่ เด็กเนี่ยลูกสาวอายุเพิ่งเจ็ดขวบ เด็กต้องมีสภาพแวดล้อมที่ดี
ต้องอย่าไปเห็นภาพความรุนแรงแบบพ่อแม่ทะเลาะกันทำร้ายกันเมากันทุกวัน
และควรได้เรียนหนังสือ เพราะฉะนั้นก็เลยให้แม่ของเด็ก
ทำบันทึกข้อตกลงต่อหน้าเจ้าหน้าที่แล้วก็ย่ากับยายของเด็กเอาไว้
ว่าจากนี้ไปจะให้ลูกสาวเนี่ยไปอยู่กับยายเดี๋ยวยายจะดูแล
เพื่อให้หลานได้เรียนหนังสือ นะแล้วก็จะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่ากว่าเดิม
ถ้าพร้อมเมื่อไหร่คิดว่าเออกลับตัวกลับใจกลับพฤติกรรมอะไรกันได้เนี่ย
ทำมาหากินกันได้ก็ จะรับลูกมาดูแลค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
คือถ้าฟังจากทางทางฝั่งของตัวคนก่อเหตุผู้ชายเนี่ย

ไม่ใช่ว่าไม่มีเงินไม่มีงานไม่มีรายได้นะ

เพราะฉะนั้นต้องฝากตำรวจไปดูให้แล้วเนี่ย ใช่ค่ะ

ตำรวจบอกว่าเอาละแม้จะทะเลาะกันในครอบครัวสองคนผัวเมีย
แม้ฝ่ายหญิงจะไม่ติดใจเอาความฝ่ายชายที่เป็นสามี
แต่การทำร้ายกันแบบนี้มันหนักเหลือเกิน

ยังไงก็ต้องแจ้งข้อหาเพื่อให้หลาบจำ
ไม่งั้นเดี๋ยวกลับมาโดนอีกเนี่ยทำยังไง
ที่ตรวจเจอสารเสพติดในร่างกายด้วย
นายสถิตก็เลยถูกแจ้งสามข้อหานะครับ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
และข้อหาเรื่องการเสพยาเสพติดก็คือเสพยาบ้า
คือจริงถ้าบอกว่ารักกันให้อภัยกันอยากกลับไปอยู่ด้วยกันเนี่ย
จูงมือกันไปลดละเลิกเล่าดีไหม
ดีที่สุดแล้วฮะยาเสพติดอะไรพวกนี้เลิกไปเถอะ

จะได้ไม่ต้องมานั่งแบบหวั่นใจกันว่าเอ๊ะเดี๋ยวเมาอีกจะเป็นอีกไหมนะคะ